เพราะคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องที่น่ากลัว
วัวไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกอันนี้ผีน้อยใช่ไหม
อันนี้ค่ะชาวจีนแรงงานชาวจีนเดินทางกลับเข้ามา
ที่อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ยี่สิบแปดกุมภา
เข้ามาคุณผู้ชมค่ะแต่เอาล่ะทางบริษัทเนี่ย
ก็คือบริษัทขุดเจาะปิโตเลียมเขาบอกว่าเขาก็มีวิธีการจัดการของเขานะคะ
บริษัทต้นสังกัดตอนนี้แยกตัวชาวจีนทั้งสิบสี่คน
ไปอยู่ในแคมป์คนงานที่จัดขึ้นไว้เฉพาะไม่ให้มีการปะปนกับแรงงานสัญชาติอื่นๆ
แล้วเดี๋ยวจะประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขพร้อมด้วยตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเข้าตรวจสอบเพื่อคัดกรองโรคโควิดสิบเก้า
พร้อมทั้งมีการประเมินเรื่องของความเสี่ยงเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
เป็นระยะเวลา สิบสี่ วัน มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายทุกวันทุกวันทุกวัน
เบื้องต้นจากการคัดกรองพบว่าแรงงานทั้ง สิบสี่ คนร่างกายแข็งแรง
ไม่ได้ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า และไม่มีอาการเจ็บป่วยใดๆนะคะ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องเอาให้ครบนะสิบสี่วันห้ามขาดเด็ดขาดนะ อันตรายห้ามค่ะ
เอาเราก็กลัวไปหมดแหละตอนนี้ทำอะไรทำได้เนี่ยนะคะ
ตัวเองก็ต้องดูแลตัวเองสังคมก็ต้องดูแลช่วยกันนะคะส่วนตอนนี้